มาเปิดประเด็นกันที่เรื่องของพี่ป้องแล้วก็สาวคนที่มีข่าวด้วยละกันนะคะ

ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะ
ไฮโซสาวเอ๋ยธัญวัลออกมาเปิดปากแล้ว
ในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าตกลงแล้ว
ดอกไม้ที่ได้มาเนี่ยใครให้เธอก็พูดไปชัดเจนแล้ว
ล่าสุดถึงคิวของพี่ป้องนวัดกันบ้างนะคะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นไปมายังไงค่ะ
พระเอกเนื้อหอมออกมาเคลียร์เรื่องนี้จากปากเป็นครั้งแรกนะคะ
ป้องประกาศเลยค่ะว่าไม่ได้เป็นคนลงรูปช่อดอกไม้

ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างไฮโซสาวก็ย้ำชัดอีกครั้งนะคะ
ว่าตอนนี้พูดคุยกันในฐานะพี่น้องเท่านั้นค่ะ
พร้อมออกตัวแทนด้วยนะคะว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่งผลกระทบกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง
เชื่อว่าการที่ทั้งคู่ลบภาพดังกล่าวออก
ก็เป็นการแสดงออกถึงความบริสุทธิ์ใจนั่นเองค่ะ
จริงผมบอกตรงนี้แล้วว่าผมไม่ได้เป็นคนลงนะครับ
เพราะว่าถ้าคนรู้จักผมคนสนิทกับผม
จะรู้ว่าสำนวนที่เขียนหรือว่ามันไม่ใช่ตัวผมเลย
ก็ลบทิ้งเพราะว่าคือไม่ได้ว่าร้อนตัวหรือไม่
เพราะว่าคือเราไม่ได้ลงก็ต้องลบออก
ผมก็งงว่ามันโดนแฮ็กหรือมันโดนใครแกล้งหรือว่าอะไรยังไง
ก็เลยว่าน้องก็คงไม่ใช่นักแสดงไม่ใช่ดารานะครับ
ก็คงตกใจแล้วก็คงลบทิ้งไปให้มันแบบ
เป็นคนลงเป็นคนปั่นกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

เอาตังค์ไปกินข้าวไปเที่ยวดีกว่า

ตอนนี้รู้จักแล้วก็คุยรู้เรื่องก็ว่ากันไปก่อน
น้องเขาก็เด็กมากแล้วผมก็ โตมากแก่อะไรอย่างนี้
แล้วก็พ่อแม่ก็คงห่วงมั้งอะไรอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวนะไอ้เรื่องพวกนี้บริสุทธิ์ใจนี่คือต้องลบใช่ไหม
เพราะว่าไม่ได้ อ๋อ ไม่ได้ ลงโดนแฮ็กไงพี่ก็บอกว่าโดนแฮ็ก เออ ก็ไม่อยากให้เกิดปัญหา ไง
แต่ว่าทั้งสองก็ออกมาตอบตรงกันนะคะว่า ไอ จี โดนแฮ็ก

ชอบจังเลยรุ่นนี้เขาไม่ต้องซื้อดอกไม้แล้ว
ให้งงให้เงินไปกินข้าวดีกว่า
เปลี่ยนมาให้ที่ดินมากดีกว่านี่ก็ไม่ว่ากันนะคะคุณ
พี่จิ๊บวัสสุอย่างนี้เหรอ ใช่ค่ะคุณโอ้ยให้ที่ดินมาปลูกดอกไม้บ้าไปแล้วอ้าว